พูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยคุณแม่
เอาบาทมาใส่เป็นชาบู
เอาบาปมาทำเป็นหม้อต้มชาบูโอ้โห
งานนี้แม้ว่าจะสะดุดตาชาวพุทธ
คำวิพากษ์วิจารณ์ก็หนักอยู่เหมือนกัน

นี่เป็นคลิปที่ร้านชาบูร้านหนึ่งนะฮะ
โปรโมทและออกแผนการตลาดแบบนี้
บอกว่าถ้าคุณมาที่ร้านนี่หม้อของเรามีความพิเศษ

หม้อไม่ธรรมดา หม้อนี้คือบาท บาท พระเนี่ยแหละ ฮะ ทำไม เออ ต้ม
เวลาท่านอุ้มบาทไปบินทบาทก็จะเห็นนะ
แต่ทีนี้เอามาทำเป็นชาบูมันได้หรือ
แล้วเป็นไวรัลเลยนะคุณนะร้านชาบูแห่งหนึ่ง
นำบาทที่พระสงฆ์ใช้บินทบาทมาดัดแปลงซะเลย
เป็นหม้อชาบูจุ่มอาหารจุ่มหมูกันแบบนี้
พากษ์วิจารณ์กันกว้างขวางถึงความเหมาะหรือไม่เหมาะ
ความปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย
เพราะมันไม่ใช่ภาชนะในการใส่อาหารนะครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ร้านชาบูแห่งนี้
จะไปสอบถามความจริงกับเจ้าของร้านเขา
เจ้าของร้านเขายังหนุ่มยังแน่นยังวัยรุ่นกันอยู่เลยนะคุณนะ
นี่ฮะไปเจอกับนายคุณาทิพย์คินิพันธ์นะฮะหนึ่งในหุ้นส่วนร้าน

เปิดร้านมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วครับ
นี่ก็เพิ่งเปิดเหมือนกันนะคุณนะไม่กี่เดือนเองนะฮะ
เป็ปต์ของร้านนี่เป็นบรรยากาศแบบแคมปิ้งนะ

ช่วงปลายปีช่วงปีใหม่นะฮะ
วัดลาดประดุกซึ่งอยู่ไม่ไกลจากร้าน
จัดงานวัดติดต่อกันหลายวัน
คนไม่มาร้านชาบูคนไปไหนคนไปร้าน

ไปเที่ยวงานวัดที่วัดลาดประดุกนะฮะ
ทีนี้ก็เลยคุยกันกับเพื่อนเอาไงดีวะ
เราเพิ่งเปิดร้านชาบูลูกค้าเริ่มน้อยลงแล้ว

หรือว่าร้านเราจะโดนทำของหรือโดนคุณสัย
ก็เลยชวนเพื่อนกันไปทำบุญที่วัด
เพื่อหวังจะนำน้ำมนต์จากวัดมาปะพรมที่ร้านแก้เคล็ด
อันนั้นเป็นความคิดแรกแวบแรกที่จะไปที่วัด

เอ้าเห็นน้ำมนต์มันอยู่ในบาท
ไอ้น้ำมนต์นี่มันเป็นน้ำซุปได้ไหม
เป็นน้ำซุปได้ไหมแล้วบาทที่ใส่เอามาเป็นหม้อได้ไหม

ทีนี้ก็เลยเอามาลองกันนะฮะแล้วก็มีการอะไรนะคุณนะแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
ไปหาซื้อบาทมาเลยมีบาทสองแบบฮะ
บาทพระแบบสแตนเลสเอามาเป็นหม้อต้มชาบูได้
ทีนี้ไม่ค่อยมีลูกค้าให้ความสนใจมากนัก
ก็เลยทำคอนเทนต์นะโดยใช้บาดพระสีดำ
ซึ่งมันเหมือนบาทพระกว่าเนี่ยนะเอามาทำเลยนะคุณ
เพื่อมาการเพื่อมีการโปรโมทร้านนะครับ
หลังทำคอนเทนต์เสร็จนะคุณนะ ก็นี่แหละฮะปรากฏว่ามีลูกค้าให้ความสนใจ

พอมาถึงร้านนะก็ไหนหม้อชาบูที่เป็นบาทพระ

แต่ทีนี้คนก็ถามไปอีกว่าไอ้บาดพระสีดำ
หรือว่าแบบรมดำเคลือบดำนั้นเนี่ย
เขาเคลือบอะไรไว้เคลือบสารอะไรไว้หรือเปล่า
มันไม่เหมาะในการเอามาเป็นภาชนะในการต้มแบบนี้หรือเปล่า
ถ้าเอามาต้มแล้วเดี๋ยวไอ้สารต่างเนี่ย
มันจะละลายออกมากินชาบูเข้าไปก็อันตรายด้วยหรือเปล่า
แต่ทีนี้ทางร้านก็เลยบอกแบบนี้
เปลี่ยนเป็นแบบอันนี้อะไรนะสแตนเลส
แตนเลสอาจจะเหมือนหม้อมากกว่า
ทีนี้มันจะปลอดภัยกว่าฟังเสียงเขาซะหน่อยนะครับ
อันนี้เราไปถ่ายคอนเทนต์อย่างเดียวครับถ่าย
เราคีบเสร็จแล้วเราก็ทิ้งเราเราไม่ได้กินจริง
เพราะเรารู้อยู่แล้วมันมีสารเคลือบสี นะครับตัวนี้
ก็เลยเป็นที่มาของการเอาบาตรมาทำชาบู นะครับ
แต่จริงๆคือที่ให้ลูกค้าทานนี่คือ อ่า

ก็เป็นวัสดุเดียวกับหม้อชาบูทั่วไปครับ

เดี๋ยวนะคุณพี่บุ๊คคะ

พอเขาบอกว่าลูกค้าเริ่มกังวล

มันจะมีสารอะไรแปลกปลอมปนมาหรือเปล่า

แล้วเอาจริงมันก็ยังเป็นทรงลักษณะคล้ายบาทป่ะ

อาจจะปลอดภัยในการเป็นภาชนะได้

จริงก็เหมือนการโปรโมทละพี่

ส่วนพวกผมแค่เอาบาทมาโปรโมทแค่นั้นเอง

ท่านพูดถึงเรื่องนี้ว่าอย่างไร

อยากมากค่ะ ฟังพระพยอมท่านเลยนะฮะ ถ้าต้มชาธรรมดาเฉยๆก็ยังพอดูได้นะ
เป็ดบ้างหมูบ้างไปจุ่มไปจิ้มอยู่ในบาตร มันค่อนข้างจะเรียกว่าสะดุดตาชาวพุทธบ้าง แต่
ว่าจะเป็นเรื่องเป็นโทษ ผิดกฎหมาย

กฎหมายจะร่างไว้แล้วหรือยัง

ว่าระหว่างโลโก้อย่างอื่น

ถ้าเราคิดว่า ถ้าอาศัยอาศัยใช้โลโก้ของศาสนาแล้ว
จะทำให้เราขายดิบขายดี
แต่ต้องตำหนิกันหน่อยนะว่า
มันหมิ่นเหม่ต่อการขัดหูขัดตาชาวพุทธเรา

นี่นะฮะความคิดเห็นของพระพยอมท่านนะฮะ
พระพยอมท่านบอกเรื่องของกฎหมายใช่ไหม

กฎหมาย มาตราไหน ที่ ห้ามนำบาทพระมาทำหม้อ ชาบู ไม่จิ้มคือ ลำบาก มันค่อน ข้างจะ

ว่าบาทอาจจะเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นโลโก้ของ ศาสนา ไงบ้างวัน นี้

พระท่านใช้บินทบาทให้คนได้ทำบุญกันนะครับ

หรือว่าเอามาใช้เกี่ยวกับ ขายอาหารหรือชาบูแบบนี้
อาจจะไม่เหมาะสมอาจจะได้รับการติเตียน